คุณผู้ชมคะดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้านะคะ
หลายพื้นที่ก็ปลูกดอกดาวเรืองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์นะคะ
แล้วก็ไปทำเป็นพวงมาลัยนำไปถวายด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสำรวจที่ตลาดขายดอกไม้

พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้โหขายดีมากนะคุณภาคภูมิ

ผู้สื่อข่าวของเราไปที่คลองสิบห้ามา
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ดาวเรืองออกดอกสีเหลืองสะพรั่งเต็มลานด้านหน้าร้านค้า
ตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลองสิบห้า
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
อย่างร้านนวลจิลาดาวเรืองดอกโตสีสดเหล่านี้
ถูกจับจองไว้เกือบหมดแล้ว

จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน

เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักพักดี
และรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ

เพราะส่วนตัวแล้วนะคะประมาณสามแสนกว่าต้น
แล้วยังแบบว่าสั่งให้คนอื่นที่เพาะให้เราอีก
ก็คือรวมๆแล้วพี่ขายเองน่าจะประมาณ

ขายดีมากมากเลยค่ะไม่เคยปรากฏการณ์อย่างนี้เลยค่ะ

ก็เลยก็เกือบคิดว่าเกือบจะทุกบ้านทุกหลังอะไร

สะท้อนได้จากประชาชนที่มุ่งหน้า
ที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้าแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญไม่มีใครยอมกลับบ้านมือเปล่า
เพราะตั้งใจที่จะซื้อดาวเรืองกลับไปด้วย
ทำให้ทางร้านจำเป็นต้องเพิ่มจำนวน

หรือดาวเรืองที่ตัดดอกมาขายเสริมในช่วงนี้ด้วย

ที่มีเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงนี้นะคะ
ทำให้มีการขายดาวเรืองที่เพาะจากเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว

แต่ความต้องการก็ยังมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ

โดยการนำดาวเรืองสำหรับตัดดอกแบบนี้ค่ะ

เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรองรับกับความต้องการที่ยังมีเข้ามาค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบางปรากฏในฐานะที่ดูแลในพื้นที่นี้เล่าว่า
เดิมตลาดต้นไม้คลองสิบห้ามีพืชพันธุ์ที่หลากหลาย
แต่ในช่วงนี้หลายล้านหันมาปลูกดาวเรืองกันมากขึ้น
ขณะเดียวกันก็ต้องสั่งดาวเรืองจากพื้นที่อื่น
เช่นอำเภอภูเรือจังหวัดเลย สุพรรณบุรี วังน้ำเขียว

เพื่อนำมาวางหน้าร้านขายให้กับประชาชน
ที่ต้องการนำไปประดับอาคารสถานที่
ขณะที่ราคาของดาวเรืองก็ปรับเพิ่มขึ้น
โดยราคาเริ่มต้นที่ต้นละ ยี่สิบห้า บาท
ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

แนวโน้มของราคาของณปีนี้คิดว่า
น่าจะต้นหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบ บาทแน่นอนเลย
เพราะว่าณตอนนี้คือราคามาตรฐานเลย

ถ้าเป็นกระถางก็คือจะราคาจะเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ

มันจะราคาปกติแล้วราคาถุงละสิบบาท
ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าช่วงวันพ่อ
นี่คือจะราคาเต็มที่ก็ยี่สิบบาท
แต่ตอนนี้คือมาตรฐานเลย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อถุงแล้วอะค่ะ
ชาวสวนแนะนำว่าหากต้องการซื้อ

เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพบว่า

เป็นสินค้าที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ

เพราะถูกหักกิ่งมาแล้วเสียบลงดินไว้เท่านั้น
ทำให้มีโอกาสเสี่ยงต้นตายสูง

จึงควรไปดูสินค้าด้วยตนเองจะดีที่สุด
นอกจากนี้ยังมีเทคนิคเล็ก

ให้นำไปวางในที่มีแสง
ให้ปุ๋ยน้ำสูตร สิบหก สิบหก สิบหก สัปดาห์ละครั้ง
ระหว่างให้ปุ๋ยน้ำก็อย่าให้น้ำโดนดอกและใบ
เพียงเท่านี้ดาวเรืองก็จะให้ดอกสม่ำเสมอ
บานสะพรั่งได้ไม่น้อยกว่า ห้า เดือนค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน